กรณีมีคุณพ่อของเด็กอายุหกวัน
เขาออกมาบอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมจากทางโรงพยาบาล
เพราะว่าลูกของเขาเนี่ยสำลักน้ำนมจนทำให้หัวใจหยุดเต้นกระทันหันและเสียชีวิต
โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาแถลงในเรื่องนี้นะคะ
ในวันที่สี่พฤษภาคมนี้ค่ะ
ล่าสุดค่ะโรงพยาบาลออกมาประกาศนะคะ
ชี้แจงกรณีการเสียชีวิตของเด็กแรกคลอด
ยืนยันว่าได้คุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของทารกที่เสียชีวิตแล้วค่ะ
แล้วก็จะมีการสอบสวนข้อเท็จจริง
เดี๋ยวสี่พฤษภาคมทางโรงพยาบาลจะมีการแถลง
ผลการสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้งนะคะ
ทีนี้ทางด้านของในแพทย์ธีรพลโตพันธานนท์
ธิบดีกรมการแพทย์ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ท่านบอกว่าข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับ
อุบัติการของการติดเชื้อในทารกแรกเกิดนั้น
จะแตกต่างกันไปในแต่ละแห่งนะคะ
ในอเมริกามีรายงาน สอง คนต่อทารก หนึ่งพัน คน
วินิจฉัยอาศัยอาการของทารกเป็นหลัก
เพาะเชื้อในเลือดให้ผลบวกไม่ถึงร้อยละห้า
ดังนั้นค่ะเมื่ออาการทารกดูไม่ปกติ
ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการมีความเสี่ยงการติดเชื้อ
แพทย์ก็เลยมักให้ยาปฏิชีวนะเอาไว้ก่อน
โดยทั่วไปมักให้ยาอยู่ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
แล้วแต่ลักษณะการติดเชื้อและภาวะแทรกซ้อน
ซึ่งอาจมีการติดเชื้อจากหลายสาเหตุนะคะเช่นปอดอักเสบ
เยื่อหุ้มสมองอักเสบลำไส้เน่าจากการขัดเลือด
ช็อกอัตราการเสียชีวิตจากการติดเชื้อ
อาจจะสูงถึงร้อยละห้าสิบและพบว่าเป็นร้อยละ
ของสาเหตุการเสียชีวิตในทารกแรกเกิด

มาให้ข้อมูลถึงสาเหตุการเสียชีวิต
ของเด็กที่ยังอายุน้อยเป็นทารกแรกเกิดนั่นเองนะคะ

เดี๋ยวรอฟังทางโรงพยาบาลแถลงสี่พฤษภาคมค่ะ